มาดูเรื่องของฟืนไฟกันหน่อยนะคะมีเหตุไฟไหม้ทุ่งกกหลังหมู่บ้านใหญ่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็ต้องเร่งอพยพทั้งเด็กคนแก่แล้วก็ผู้ป่วยอย่างโกลหนเลยทีเดียวนะคะ
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณป่ากกด้านหลังหมู่บ้านพฤกษาค่ะ
อยู่ที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงห่างจากรั้วหมู่บ้านเนี่ยประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
ควันทั้งเปลวไฟอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะถูกลมกระพือไปทางด้านหมู่บ้านนะคะ
ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยพากันทั้งเด็กๆคนชราผู้ป่วยหนีออกมาจากตัวบ้าน
จ้าละวันเลยค่ะบางรายเนี่ยสำลักควันไฟด้วยนะคะ
ก็ต้องใช้รถดับเพลิงถึงสี่คันในการเร่งระดมฉีดน้ำสกัดใช้เวลากว่าสามสิบนาทีค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดได้ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกนะคะว่าช่วงเช้าเนี่ย

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาดับแล้วด้วย
จากนั้นไฟมันก็เกิดไหม้อีกครั้งในช่วงเย็นค่ะ
ซึ่งประชาชนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกลับมาจากการทำงานพอดี
ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องใช้น้ำฉีดเพื่อควบคุมไฟ
แต่ด้วยความที่ลมแรงอะค่ะ
ลมมันก็กระพือไฟให้ลามเข้ามาใกล้หมู่บ้านมากขึ้น
ชาวบ้านก็เลยต้องรีบอบพยพหนีตายออกมาจากตัวบ้าน
บ้านหลังนึงเนี่ยมีคนแก่และผู้ป่วยอาศัยอยู่กับหลานเพียงลำพังนะคะ
ชาวบ้านแต่ละคนก็ต้องรีบเข้าไปบ้านนี้ก่อนเลย
ไปช่วยเด็กช่วยคนแก่ออกมาให้ได้

เมืองต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเร่งตรวจสอบต่อไป